ห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีคมปาซุนะครับ
ยังทิ้งร่องรอยของความเสียหายและอิทธิพลของมัน
อย่างที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับฝนตกหนักเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากฮะสะพานข้ามคลองที่ใช้ข้ามไปข้ามมาเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับคือมันขาดเลย
ชาวบ้านต้องเร่งซ่อมไม่งั้นไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เลยครับ
ทุลักและทุเลมากครับเดี๋ยวผมจะเล่าค่อยเล่าให้ฟัง
เป็นช่วงที่ชาวบ้านช่วยกันลากไม้แผ่นแล้วก็ไม้ท่อนข้ามน้ำมา
จะเอามาทำสะพานชั่วคราวสะพานข้ามคลองนี้นะครับ
มันเชื่อมถนนเข้าหมู่บ้านโละโคะหมู่สิบห้า
ตะบนโกสัมภีร์อำเภอเมืองกำแพงเพชรอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติ
คลองวังเจ้าไปประมาณสักสิบสี่กิโลเมตรได้ดูทางสิครับเนี่ยฮะ
คือสภาพถนนมีทั้งเป็นคอนกรีตก็มีสลับลูกรังก็มี
และเป็นเส้นทางธรรมชาติแบบนี้ก็มีนะครับแล้วยังต้องข้ามสะพานไม้อีกห้าแห่งนะ
ก่อนจะถึงตัวหมู่บ้านพอไปเจอน้ำป่าไหลหลากลงมาในลำคลองวังเจ้านะครับ
คือปริมาณน้ำเนี่ยครับมันมากมันท้นตะหลิ่งขึ้นมา
ทำให้สะพานไม้เนี่ยขาดนะครับได้รับความเสียหาย
ตอนนี้ประชาชนไปไหนมาไหนไม่ได้นี่ต้องใช้วิธีนี้ในการข้าม
เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรนะครับ
ร่วมกับใครบ้างฝ่ายปกครองอำเภอโกสัมภีร์ชาวบ้าน
แล้วก็ชาวไทยภูเขาที่อยู่แถวนั้นมามาช่วยกันต้องมา
คือตอนแรกเนี่ยจะวางสะพานแบรี่ข้ามคลองนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาไปก่อน
แต่ว่าไอ้การลำเลียงสะพานแบรี่มันง่ายมันไม่ง่ายสิครับเนื่องจากรถบรรทุกเนี่ย
สะพานเบลลี่มันก็ใหญ่รถบรรทุกมันก็ต้องใหญ่กว่า
แต่ถนนดูสิถนนแคบนะครับคราวนี้ทำยังไง
จะลากไม้ไปก็ต้องช่วยกันช่วยกันลากหุ้ยเล่หุ้ยลากไม้ข้ามน้ำไปให้ได้นะครับ
แต่สะพานนี้นะเห็นแบบนี้เนี่ยรถยนต์ยังห้ามผ่านนะ
อ๋อเหรอฮะ อ่าไม่ได้นะเอาเอาแค่คนก่อนกับอาจจะมอเตอร์ไซค์ได้นะ
ขณะที่ทางการเนี่ยเตรียมประกาศพื้นที่ดี
เบื้องต้นเนี่ยจะมอบเงินห้าแสนบาท
ให้กับทางอำเภอมาซ่อมแซมสะพานไม้
ให้กลับคืนสู่สภาพใช้งานได้โดยเร็วก่อน

คมปาซุจริงสลายไปไปหลายวันแล้ว

แล้วมาทีมีทั้งครึ่งเมตรมีทั้งเมตรครึ่ง
จมยับเยินเสียหายไปหมดครับ
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านเขาดินจมเรียบร้อยเลย
อันนี้ครึ่งเมตรก็มีเมตรครึ่งก็มานะครับ
หนักโดนเต็มคือกบินบุรีของหมู่สอง
หมู่สองบ้านท่าทองคำกับหมู่สิบสองบ้านเขาดิน
ถนนบ้านเรือนเทือกสวนไร่นาพังยับเยินเสียหาย

ความต่ำของมันจะต่ำกว่าพื้นถนนทั่วไป
คราวนี้เมตรครึ่งบางจุดอ้าวพี่ลืมน้องอะ

น้องว่ายน้ำตามพี่เข้ามาเดี๋ยวไหว้ไปไหว้มา
อย่าไปที่ลึกเลยมันอันตรายแล้วมันหมดแรงได้นะพี่
เออเออให้ดูให้ช่างภาพถ่ายภาพหน่อย
แค่นั้นเองพาย เรือเข้าไปใน บ้านเพราะว่า สถานการณ์น้ำเนี่ยอ๋ออยาก โชว์อยาก โชว์
ครึ่งเมตรจริงหนักหนาสาหัสมากนะครับ
ชาวบ้านบอกปีนี้น้ำเยอะเยอะกว่าปีห้าสี่เหรอ
เยอะกว่าปีห้าสี่สิบปีก่อนแล้วเยอะกว่าฮะ

มาในที่เดียวกันก็คือกะบินบุรีมาจากสาแก้ว

นี่ภาพด้านล่างขยับขึ้นไปภาพมุมสูง
ภาพมุมสูงภาพมุมไหนน้ำก็ไหลทะลักเต็มเหมือนกันหมดฮะ
เทือกสวนไร่นาวัดวาอารามเรียบร้อยจมยับเยินเสียหาย
ตลาดเทศบาลกบินบุรีก็ไม่เหลือฮะ
หรือตลาดชุมชนเก่าร้อยปียังอยู่ที่กะบินบุรีนะ
ก็ยับเยินเสียหายเช่นเดียวกันทางการก็มีการประกาศเตือน
ให้ยกของขึ้นที่สูงพี่มันท่วมแล้วยกอะไร

พื้นที่อื่นก็มีการเตือนล่วงหน้านะครับว่าน้ำจากข้างบน

ต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนนี้เช่นกันครับ
ค่ะมาดูความเดือดร้อนที่โคราชหน่อยนะครับ
โคราชเนี่ยนอกจากถนนหนทางเนี่ยถูกน้ำกัดซ้อตัดขาดแล้วนะคะ
ทางรถไฟก็ขาดเหมือนกันนะครับ
เป็นระยะทางยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตร
เพราะฉะนั้นแล้วการทางรถไฟแห่งประเทศไทย

กรุงเทพอีสานสองวันก็คือเมื่อวานนี้กับวันนี้ค่ะ
ครับอ๋อหินหินใช่ไหมครับหินที่เราลงไว้ ใช่ครับหินน้ำมันพัดหินหายไปครับทำให้ทางรถไฟเสียหาย อ๋อหินนี่คือตัว
ช่วยรับน้ำหนักด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับกระแสน้ำมาค่อนข้างแรงก็เลยทำให้
หินน่ะถูกน้ำพัดหายไป ทำให้ทางรถไฟเสียหายรถไฟเลยไม่สามารถที่จะ
ได้ครับ อันนี้ก็ต้องรอน้ำลดก่อนถึงจะซ่อมแซมได้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอ้นี่ทางก็เดินรถไม่ได้นานเลยนะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะปกติแล้วรางรถไฟเนี่ยจะมีรางยึดกับพวกหินต่างใช่ไหมคะ
ปรากฏว่ากระแสน้ำมันไหลค่อนข้างแรงค่ะพัดพาไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งมุม
สำหรับน้ำท่วมในครั้งนี้ที่โคราชนะคะ
จุดที่เกิดเหตุก็คือสถานีกุจิกของอำเภอสูงเนิน
ไปจนถึงสถานีโคกรวดของอำเภอเมืองนครราชศรี
มาระยะทางก็เกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะระดับน้ำเนี่ยมันท่วมสักประมาณ
ณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตรไม่ได้เยอะ นะคะ แล้วก็ไหลเชี่ยวด้วยแนวโน้มก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ

อันนี้หายไปเลยนะพื้นข้างล่าง ค่ะ
คุณวีรชัยสารำเป็นผู้ช่วยนายสถานีรถไฟกุจจิก
อำเภอสูงเนินบอกว่า หลังจากที่รถไฟทางขาด
ก็มีการประสานให้กับการรถไฟ
ประกาศหยุดเดินรถสายตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด

รวมทั้งหมดเนี่ยสี่ขบวนด้วยกันมาถึงตรงนี้

โดยสองขบวนขาล่อง
ก็คืออุบลราชธานีน้องคายไปกรุงเทพ
กับขาขึ้นก็คือจากกรุงเทพจะไปอุบลหนองคาย
ก็ให้จอดที่สถานีรถไฟกุจิก
แล้วจะมีการนำรถบัตรปรับอากาศหกคัน
มาเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารประมาณสองร้อยห้าสิบคน
แบบนี้ อ่าใช่ค่ะ ลงรถไฟขึ้นรถบัตรเลย
เพื่อแก้ปัญหาไงแก้ปัญหาผู้โดยสารตกค้างนะคะ

ย้ำอีกรอบหนึ่งวันนี้เนี่ยสายกรุงเทพอีสาน

น้ำท่วมรางเจ็ดเซนติเมตรคือนับจากบนลางนะฮะ
แต่ถ้านับจากพื้นข้างล่างเนี่ยเจ็ดสิบเซนติเมตรท่วมหนักมากนะครับ